ก็รู้สึก ก็ดีใจนะมีคนคิดถึงดีกว่ามีคนเกลียด
ล้อเล่นล้อเล่นนะก็มีคนคิดถึงก็ดีครับวันนี้ก็มาให้เขาหายคิดถึงกัน
เพราะว่าเขาอาจจะเห็นผลงานของเราจากทางละคร แต่ไม่ค่อยได้เจอตัวอะไรเงี้ย
วันนี้ก็มาพบปะกันหน่อย มาคนกาแฟให้กินกัน มาร้องเพลงให้ฟังเล็กๆน้อยๆอ่า เป็นไง
ได้มาชงกาแฟให้แฟนๆได้ ได้ชิมได้กินกัน สนุกดีนะก็ก็สนุกดีปกติชงกินเอง สายตาเขาอึกแรกเวลาได้ดื่มของเราเป็นไงบ้าง เอ้าภูมิใจดิ ผมชงให้กินก็

กล่อมดิเออ อยาก กินไหม อะปลาเลิกถ่าย อะฝาก หน่อยค่ะอยากกินอยากกิน

จะเป็นคิวของพี่ผมกับของผมกับพี่แอฟทักษอรก่อนนะฮะ

ประเทศแน่นอนครับ อ่า ไปครับพี่ ยอดคะ อ่า หลาย ๆ คนก็คิดถึงละครด้วยเห็นเธออ่าพอ่าพอไม่ได้ลิขิตเพิ่งจบไปก็คิดถึงละครพี่บี้ อีกแล้วคิดถึง ละคร ปีนี้ ปีนี้มีอะไรให้ คิดถึงละครได้ไหม ละครช่วงนี้เอ่อพักนอนเล่นก่อน เออ
เดี๋ยวพอรู้สึกว่าได้อารมณ์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาเล่นละคร

ไม่ไม่หมด feel ครับผมชอบเล่นละครชอบร้องเพลง
แต่ว่าการถ่ายละครมันหนักนะ จันทร์อังคารพุธอย่างเงี้ยตั้งแต่หกเจ็ดโมงเช้า
สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยมันหนักเหมือนกันนะอะพอถ่ายถ่าย
แต่ละเรื่องเนี่ยผมก็จะทุ่มเต็มที่ แล้วก็จะรับทีละเรื่องทีละเรื่อง อืม
พอจบเรื่องนึงปุ๊บก็พักหน่อยแล้วค่อยเปิดอีกเรื่องนึงเพราะว่า
รู้สึกว่าก่อนจะเป็นเรื่องนี้ก็พักเกือบเกือบปีเหมือนกันนะ
เกือบเกือบปีแล้วก็เปิดเรื่องนี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็
เพิ่งจบไปก็อาจจะพักสักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน พักยาว
ไหมพี่ พักยาวไหม อะไรนะ พักยาวไหมก็ ก็ตอบไม่ได้นะพักสักหน่อย
เดี๋ยวพอได้อารมณ์ปุ๊บก็เดี๋ยวเข้าไปคุยว่าอ่าผมพร้อมแล้ว
อะไรเงี้ย ไม่เป็นห่วงเบอร์หนึ่งของช่องมั้งเลยเหรอ ไม่เป็นห่วง
บอร์หนึ่งของช่องนะพักนานๆเดี๋ยวคนอื่นมาแทนที่นะน้อง
น้องในช่องมาเยอะแล้วตอนเนี้ย โอ้ย เราให้เขาเถอะเต็มที่อยู่แล้ว
ในคนในบริษัทเดียวกันเนี่ยเขาก็ปรึกษากันและเขาเข้าใจกัน
ไม่ได้มีการแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ จริงหลายคนก็แซวว่าตำแหน่งลูกรักจะหล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยเต็มที่เรายินดีอยู่แล้วเป็นลูกรักมันก็มันดีนะ
อ่าให้คนอื่นมาเป็นแทนมันก็เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่ามันมันยังไง
โดนไล่ออกหรอก เราไม่ซีเรียสใช่ไหมคนจะมาแทนที่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ซีเรียสครับเพราะว่ายังไงคนในบริษัทเดียวกัน มีอะไรเราให้คำปรึกษากัน
คือเวลาอยู่ในบริษัทเนี่ยมันก็จะมีการเจอกันคุยเล่นกันเฮฮากันเป็นเหมือนพี่น้องกัน

กันในบริษัทเนี่ยก็จะเล่นกันคุยกันแซวกันมีอะไรคุยกันตลอดนะ

มือนกับว่ากระแสสนุกสนุก เฉยๆก็สนุกดี ที่ คนก็มองว่าเราแข่งกับฟิล์มแข่งกันนี่
เปรียบเทียบแบบขำๆอะ แต่ เออ

กัน อืมพี่บอยพี่บอยเขาเริ่มมีมาพูดพูดให้ฟังยังไงว่าแบบเออตอนนี้ฟิล์มเขาทำงานดีนะ
ยังเลยนะเอาโหแจ่มเหมือนกันนะ
เด็กกว่าใหม่กว่าสดกว่า แล้วก็มีรอยยิ้มที่ครองใจคนทั้งประเทศ

จริงแอบแอบแอบกลัวไหมคะ ใหม่กว่าอ๋อกว่าด้วย ไม่กลัว

ดูเหมือนเราจะดันดันน้องๆในช่องนะตอน นี้โอ้ย
ผมดันทุกคน ใครมีความสามารถใครเก่งใครเจ๋งดันให้หมด
เหนื่อยกับเหนื่อยกับเบอร์หนึ่งช่องเหรอพี่

ไม่ได้เหนื่อยผมบอกแล้วเราไม่ได้กักตำแหน่งตรงนี้
และตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่คนเขามอบให้
ใครจะมารับด้วยก็เอา ยินดีต้อนรับ เออ
แต่ก็ยังยืนหนึ่งอยู่ ยืนหนึ่ง อะไรนะ

มันน่าเกลียดก็ให้ให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
เรื่อยๆแหละพี่ไม่ทิ้งนะ ก็ก็ไม่ทิ้งงาน
อ่า พี่ คะอย่างงานละครเนี่ยคือพี่จะรับปีละเรื่องหรือว่าแบบแล้ว แต่เราอะ เพลงตั้งใจเลือก
เลือกมากขึ้นหรือยังไง อ่าคือคือผมไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกับว่าเลือกหรือว่าเอาใจตัวเองอะนะ
เพียงว่าแล้วก็คุยคุยกันกับผู้ใหญ่ด้วยความประนีประนอมว่า

จ้ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่เรื่องผลงานเพลง อย่างภาพเก่าอะคือเหมือนได้ยินในแบบครับ
รสงครามนักปั้นมาแล้ว อันนี้เห็นได้ยินว่าทำมาสามปีนี่มันยังไงคะ จ้ะ
คือเพลงภาพเก่าเนี่ยผมทำมาตั้งแต่๓ปีแล้วล่ะ
แล้วก็คือผมจะชอบทำเพลงเก็บไว้ในลิ้นชักเยอะแยะมากมาย
ลิ้นชักก็จะเก็บไว้ที่บ้านผมบ้างเก็บไว้ที่บริษัทบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนะก็เล่นเปียโนโดยพี่ป้อมออโตบาน
แล้วก็เอามาร้องใหม่อีกทีนึงว่าเสียงตอนนั้นมันคือสามปีที่แล้วอะไรเงี้ย
เพื่อที่จะเอามาใช้ในละครสงครามนักปั้น
แต่จริงๆเพลงนี้ถูกทำไปไว้เมื่อเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วแหละ
กับกระแสตอบรับหลังจากออกมา เป็นไงบ้าง

มันก็สนุกดีนะเหมือนกับว่าเอ้ยอยู่ดีๆเพลงที่เราทำอย่างเงี้ย
มันไปเหมาะสมตรงกับละครเรื่องสงครามนักปั้นพอดี
แล้วก็ได้เอาเพลงลงไปตรงนั้นเออเราจะได้มีซิงเกิลออกมาโดยปริยายด้วย
อันนี้ต้องมีต้องทำถ่ายทำ เอ็ม วี ไปแล้วหรือยังคะ ยังครับ

ก็เอาเอาเพลงเนี่ยไปใส่ในในเอ่อสงครามนักปั้นก่อน
ก็ปล่อยให้ดอกจันหนึ่งสองสามแล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เต็มที่
อ่า แต่ว่าไม่ใช่เพลงประกอบละครเป็นซิงเกิลของพี่เลย
เป็นซิงเกิลของผมเลยที่เอาไปสอด แทรกไว้ในละคร ใช่
แสดงว่าก็รวบรวมไปเรื่อยๆเผื่อมีอัลบั้มในอนาคต

มันแล้วแต่ว่าจังหวะไหนเหมาะสมที่จะเอาเพลงอะไรออกมา

ดนตรีสามปีที่แล้วแล้วก็เสียงร้องสามปีที่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่แบบนี้ ไอ้แบบนี้คือเอามาทำใหม่จ้ะ อ่า

เดี๋ยวทำเพลงให้มันเปรี้ยงสักสามสี่เพลงก่อน

อ่า ยังคิดถึงอยู่ไหมครับโอเคค่ะหลายๆคนรอลุ้น

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเพลงให้ได้สักเล็กๆน้อยๆ